จริงมีเสนอไปในช่วงของข่าวเที่ยงแล้ววันนี้
ตามต่อค่ะเพราะว่ามันมีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยถูกเปิดเผยออกมา
เมื่อผู้ชายคนนี้เกิดอาการหึงแฟนตัวเอง
แล้วเอาน้ำมันเนี่ยไปราดเธอจุดไฟเผา
โอ้โหบอกเลยว่าบาดเจ็บสาหัส
และที่สำคัญเนี่ยยังไปเผามอเตอร์ไซค์ของเจ้าของรถ
ที่เขาสงสัยว่าเนี่ยเหมือนกับมากุ๊กกิ๊กกับภรรยาของตัวเอง
กิ๊กหรือเปล่า ค่ะ อ๋อใช่ ค่ะอะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ
อะไร นี่เด็กอะไรอะ อะไรอะ เด็กแม่เรียกตำรวจมา
เอาพี่นุ่นไปส่ง

คลิปแหละ
ปิดไปอย่างรวดเร็วนะคะโดยเห็นจับได้แค่เฉพาะด้านหน้าบริเวณตึกและอาคารตรงนี้ที่เกิดเหตุ ค่ะ
มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเดินออกมาผ่านหน้ากล้องวงจรปิดตรงนี้
แล้วทุกคนแตกตื่นแล้วเขาเดินออกไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมลองสังเกตดูที่รถ
เห็นรถคันที่จอดอยู่ผ่านหน้ากล้องวงจรปิด
ดิฉันไม่แน่ใจถ้าคุณผู้ชมเห็นเหมือนดิฉันไหม

ใช่มันสะท้อนอยู่กับรถกระบะคันนี้

ด้วยความที่รถกระบะคันนี้มันเป็นสีบรอนเงิน
คุณจะเห็นเปลวไฟแดงค่ะสะท้อนออกมา
แต่เราไม่ได้เห็นตัวผู้บาดเจ็บนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุแล้ว
เขาราดไฟค่ะคือราดน้ำมันแล้วจุดไฟ
กับคือเผาภรรยาตัวเองอะกะเอาให้ตายทั้งเป็นอะนะคะ
จังหวะตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นไปที่ห้องของเขา
เขาเอาน้ำมันไปราดมอเตอร์ไซคันหนึ่งก่อนนะคะ
ซึ่งมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยก็คาดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์
ของตัวผู้ชายคนหนึ่งที่เขาคิดแล้วเขาหึงหวงภรรยาเขา
นั่นแหละแล้วราดเสร็จตามขึ้นไปที่ห้อง
เคาะเรียกให้ภรรยาตัวเองออกมาเปิดประตู
หลังจากนั้นเอาน้ำมันที่ถือมาเป็นแกลลอนนั้น
ราดใส่ภรรยาแล้วจุดไฟทันทีค่ะ
คนบาดเจ็บคือนางสาวสุรัตนานะคะอายุสี่สิบหกปี

มีแผลถูกไฟไหม้ที่ใบหน้าตามลำตัวเกินกว่าร้อยละ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ
นี่เป็นจังหวัดนาทีที่หน่วยกู้ภัยพยายามเข้าช่วยเหลือเธอ
และนี่คือภาพตอนที่ถึงที่โรงพยาบาลแล้ว
ไปดูเหตุการณ์ล่าสุดหน่อยว่าตกลงจับกลุ่มตัวได้ไหม
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้แล้วค่ะ
คนก่อเหตุคือนายสำเริงม่วงสุกหรือว่าในเล็ก
ตอนที่จับได้เนี่ยเขาขับรถเก๋งค่ะฮอนด้าคันนี้เลยที่ตัวเองเนี่ยขับไปก่อเหตุ
จะมุ่งหน้ากลับภูมิลำเนาที่จังหวัดอุทัยธานี
ตอนจับกลุ่มได้ตัวในเล็กขับรถและดื่มเบียร์ไปด้วยอย่างสบายใจค่ะ
คุมตัวมาค่ะที่สอนอบังเขนแล้วก็รถคันที่ใช้หลบหนี
ทันทีที่ตำรวจคุมตัวเข้ามานะคะก็เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆกับนักข่าว
แม้ว่าเนี่ยทุกสำนักพยายามจะเข้าไปผู้สื่อข่าวของเราเองก็ปักหลักอยู่ที่นั่น
จะเข้าไปสอบถามเออมันเกิดอะไรขึ้นพี่ทำไมพี่ถึงทำขนาดนี้
และแน่นอนว่าไปพบหลักฐานอยู่ที่ท้ายรถเก๋งค่ะ
เป็นแกลลอนสีขาวนั่นก็คือแกลลอนน้ำมัน ขนาดประมาณห้าลิตรค่ะ
มันเป็นกะลอนเปล่าแล้วคุณผู้ชม
เพราะเอาน้ำมันไปราดมาหมดแล้ว
เบื้องต้นนะคะ ตัวนายสำเริงเขาให้การรับสารภาพว่า
เขาก่อเหตุจริงค่ะทำไปเพราะจับได้ว่าภรรยาคุยกับผู้ชายคนอื่นมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วช่วงหัวค่ำนะคะเขาบอกว่าเขาไปหาซื้อน้ำมันใส่กะลอนเตรียมไว้เลย

แล้วก็ไปนั่งดื่มเบียร์แถวห้องพักก่อน
เพื่อย้อมใจก่อนจะลงมือ
ทีมข่าวเราเลยไปสอบถามเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องติดกัน ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในห้อง
แล้วเห็นแสงไฟมันวาบขึ้นมาเลยค่ะ
เรียกลูกสาวให้นำถังน้ำมาให้ก่อนจะสาดน้ำเข้าไป
เพราะตอนแรกก็คือกลัวไฟมันจะลามมาที่ห้องด้วย
แต่พอเปิดประตูออกมาโอ้โหเจอผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกไฟคลอกทั้งตัว
น้องสาวคนเจ็บเอาน้ำมาราดดับไฟ
ขณะเดียวกันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ถูกไฟไหม้
ชาวบ้านก็กำลังช่วยกันดับไฟเหมือนกัน
ซึ่งนายสำเริงกับคนเจ็บเพิ่งย้ายจากชั้น
ลงมาอยู่ห้องชั้นหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ เดือนเองนะคะ
ที่ผ่านมาทั้งสองคนมีปากเสียงกันเป็นประจำ

ล่าสุดก็ทะเลาะกันรุนแรงเลยเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเนี่ยค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเขาเป็นแม่ค้านะ แม่ค้าขายส้มตำอะ ค่ะ
และเป็นคนที่เข้าไปช่วยคนเจ็บด้วย
ก็คือหญิงสาวที่ถูกไฟเนี่ยแหละค่ะที่ถูกเผานะ
เขาเล่าแบบนี้ว่าสักช่วงสองทุ่มกว่า
คือเห็นตัวนายสำเริงเนี่ยคนก่อเหตุ

จังหวะนั้นเห็นแล้วแหละไปเปิดกระโปรงท้ายรถ

แล้วก็เดินไปเทใส่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งมอเตอร์ไซคันนี้จอดอยู่ข้างร้านเขาด้วย

ซึ่งในเหน่งคนนี้แหละคือเจ้าของมอเตอร์ไซค์
แต่เขาพักอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้าน
ก่อนที่จะเผารถตัวนายสำเริงพูดว่า
ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
จากนั้นต่อด้วยการไปก่อเหตุเผาภรรยาตัวเองค่ะ

คุณพี่แม่ค้าขายส้มตำที่เข้าไปช่วยนะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยคือที่ผ่านมาก็เห็นนะ
ว่าสองคนนี้ชอบมีปัญหาระหองระแหงทะเลาะกัน

แต่นายเพราะนายสำเริงเนี่ยเห็นว่าชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
เขามาจอดรถข้างหน้าร้านพี่ใช่ไหม

แล้วถือแกลลอนพี่ก็ไม่รู้แกลลอนอะไร
แล้วเขาก็มาลาดมอไซค์มอไซค์ก่อน ค่ะ แล้วแล้วเขาก็พูดกับพี่ว่า ลาดมอไซค์ก่อนเลย
ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้
ก็งงอะไรเมื่อวานก็ทะเลาะ
ทะเลาะ จะพังประตูเข้าไปเสียงดังด้วย ใช่ จะพังประตูเข้าไปด้วย อ๋อ มันมีปัญหาอะไรกันนะครับ เหมือนหึงหวงนะคะ เออเนี่ยคำนี้เลยลูกผู้ชายฆ่าได้
ไม่ได้ แล้วยังไงมันต้องเผาเลยเหรอ เอออะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์กันหน่อย ค่ะ อืม
ด้วยความที่เขาเป็นผู้ถูกกล่าวอ้างถึงถูกไหมคะ
เพราะตัวในเล็กคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่าเขาหึงหวง
ระหว่างเนี่ยตัวเจ้าของพี่คนนี้รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปโดนเผากับตัวภรรยา
มันเลยทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้นมาพี่เขาบอกแบบนี้นะไม่รู้จักเลยนะ
กับตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ตัวหญิงสาวที่บาดเจ็บเป็นการส่วนตัว ค่ะ
ยืนยันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนส่วนที่บอกว่ามาเผารถของเขา
เพราะหึงหวนที่เขาไปยุ่งกับภรรยาของในเล็กเนี่ย
ยืนยันไม่เป็นความจริงนะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีอยู่แล้วกับทุกคน
ไม่ได้สนิทสนมกับคนเจ็บด้วยซ้ำเอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาในเล็กค่ะ
พยายามฆ่าและคุมตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดส่วนเจ้าของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คือตำรวจบอกว่าถ้าจะดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาเรื่องของการทำลายทรัพย์สินมันก็สามารถแจ้งความได้เหมือนกัน
โอ้โหอันนี้มันเป็นเหตุที่เป็นความรุนแรงในครอบครัว
คือจะ หึง หวงกัน ขนาดไหนก็ตามมันก็ไม่ควรจะจบลงด้วยการที่ฆ่าแกล้งกันนะคะอืมใช้ความ รุนแรงจริงค่ะ